พืชมันก็ออกหน่อออกช่อมาแปลกเหมือนกัน
ชวนให้เราคิดคิดจินตนาการว่าเอ๊ะมันเหมือนอะไร
ถ้าอยากจะจินตนาการร่วมกันไปดูเลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่ออกช่อออกหน่อ

งานนี้เจ้าของเชื่อว่ามาพร้อมกับโชคลาภแน่นอน
เริ่มกันที่จังหวัดพยาวมีกล้วยแทงปลีชูคอคล้ายเสียนพญานาค
ไปกันที่บริเวณสวนผลไม้ของคุณวิเชียรน้ำวงบ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ เจ็ด
ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่พบต้นกล้วยประหลาดแทงปลีออกจากต้นที่ตายแล้ว
ที่สำคัญยังชูคอออกมาและคล้ายกับเสียญพญานาค
คุณวิเชียนเล่าว่าได้ปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้ในสวน
เมื่อโตออกลูกแล้วก็ได้ตัดลำต้นทิ้งเหลือต่อไว้กลางก่อ
ต่อมาพบว่าได้มีปลีกล้วยแทงช่อออกมาตรงกลางลำต้นที่ตัด
โดยมีรูปร่างแปลกยาวออกมามากกว่าสองคืบ
และพบว่าตรงด้านบนมีกาปลีคล้ายเสียญพญานาค
ยืนปกคลุมปลีกล้วยอีกด้วย
จึงเป็นที่แปลกหูแปลกตาของเจ้าของสวนและชาวบ้านที่มาพบเห็น
โดยทุกคนที่เห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
นับว่าแปลกมากและเชื่อว่ามาพร้อมกับโชคลาภแน่นอน
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีต้นมะม่วงออกช่อดอกที่ดูแปลกประหลาด
คล้ายกับงอนไก่ซึ่งเจ้าของก็เชื่อว่าน่าจะนำโชคมาให้
เห็นเป็นดอกรูปร่างแบบนี้ก็เป็นช่อดอกมะม่วง
พันน้ำดอกไม้สีทองที่มีความแปลกประหลาด
เพราะมีลักษณะดูคล้ายกับหงอนไก่ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ
ซึ่งต้นมะม่วงนี้ถูกปลูกไว้ในบริเวณบ้านพัก
เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ หก บ้านเขาสลักใด
ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณคำปารังนางรองเจ้าของบ้านเล่าว่า
ปลูกมะม่วงต้นนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
แต่เพิ่งมาเห็นช่อดอกมะม่วงแปลกนี้โดยบังเอิญ
จึงเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้
จึงตั้งใจว่าจะนำเลขนี้ไปรวมกับบ้านเลขที่
พื่อที่จะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ลุ้นโชคในงวดนี้ด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ